พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยสะเทือนใจจริงๆเพราะว่าเกิดเหตุกับเด็กแค่อายุเรียนอยู่ชั้นม ห้านะคะ
เขาทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้น ก็พยายามจะเคลียร์กันเนี่ยนะคะก็เหมือนจะเคลียร์กันได้ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเหตุการณ์นี้ลุกลามบานปลายจนคู่ที่เขาทะเลาะกันเนี่ยไปพาคนนอกโรงเรียนมานะคะ
รุมทำร้ายสุดท้ายใช้ปืนยิงค่ะจนน้องเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพขณะเกิดเหตุนะคะต่อหน้าครูแล้วก็นักเรียนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ นะคะ
เดี๋ยวจะมาไล่เลี่ยงให้ฟังคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันของนักเรียนชั้นมห้า
เหตุเกิดบริเวณสาราที่พักผู้โดยสารริมถนนเลี่ยงเมืองสามแยกเอ็กซเรย์ค่ะ
ทางเข้าโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
ตอนแรกเขามีการชกต่อยกันก่อนแต่สักครู่นักเรียนชายเสื้อขาวที่มีนายพันยศ
หรือว่าน้องปลื้มอายุสิบเจ็ดปีนะคะน้องคนนี้กระโดดออกมาจากสาราค่ะ
จังหวะที่กระโดดออกมาเนี่ยถูกยิงสวนเข้าไปพอดีเลยนะคะ
จนน้องเนี่ยล้มลงไปแบบนี้ค่ะ
ต่อหน้าครูแล้วก็นักเรียนที่มาเห็นเหตุการณ์พยายามห้ามเอาไว้แล้วแต่ไม่ทันค่ะ
สุดท้ายนะคะเสียชีวิตนะคะ
เพื่อนเนี่ยค่ะเล่าว่าเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมา
ปลื้มเนี่ยทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นเรื่องเตะฟุตบอลจนชกต่อยกันนะคะ
แล้วก็มีการเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยตกลงให้เลิกแล้วต่อกัน ครับ
พูดคุยกันรู้เรื่องอะค่ะเหมือนจะจบแต่ไม่จบค่ะ
เรื่องราวบานปลายจนสองฝ่ายเนี่ยมานัดเคลียร์กันอีกตอนเย็น
ถึงเวลานัดเนี่ยนะคะปรากฏว่า
คู่กรณีของน้องปลื้มขี่รถจักรยานยนต์มา
ไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่าพากลุ่มคนนอกโรงเรียนมาด้วย
แต่ว่าตัวคู่กรณีของน้องปลื้มเนี่ยนะคะขี่รถออกไป
พาคนนอกมาแล้วตัวเองก็ขี่รถออกไป
จากนั้นกลุ่มคนนอกโรงเรียนเนี่ยสิบคนนะคะนับสิบคน
มารุมทำร้ายน้องปลื้มซึ่งนั่งรออยู่ที่หน้าสารา
ทางเข้าโรงเรียนนะคะมีทั้งมีด
แล้วก็ปืนอาวุธครบเลยนะคะ ครับ
ต่อมาครูมาเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะก็เลยรีบลงไปห้าม
จังหวะนั้นน้องปลื้มพยายามหนีเอาตัวรอด
กระโดดออกมาจากศาลาค่ะแต่ว่าถูกอีกฝ่ายยิง
ล้มลงไปต่อหน้าต่อตาครูแล้วก็เพื่อนนักเรียน
จำนวนมากจากนั้นคนก่อเหตุก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์
หนีไป ตำรวจสภ.
เมืองพิศนุโลกนะคะสืบสวนแล้วก็แกะรอยคนร้าย
ทราบว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุคือนายพัทธกรเนธวงศ์หรือว่าตั้ม
อายุสิบเก้าปีค่ะเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดจากสถานพินิษฐ
มาได้ประมาณสักเดือนเศษ ผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
ประมาณห้าคนนะคะตำรวจก็เรียกตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
หลังเกิดเหตุในตั้มคนยิงโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ขอโทษถ้าใครไม่มาอยู่จุดนี้ไม่มีใครเข้าใจหรอก
ถ้าผมไม่ทำเนี่ยถ้าไม่ทำผมผมไม่ทำหรอกนะคะ
โพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะผมรู้ตัวว่าผิด
เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วผมยอมรับผิดครับ
ต่อมาในตั้มค่ะคนนี้ค่ะติดต่อมอบตัวกับตำรวจ
รับว่าเป็นคนยิงน้องปลื้มโดยใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิง
จากนั้นตำรวจพาตัวในตั้มไปค้นหาปืนลูกซองสั้นที่ใช้ก่อเหตุนะคะ

หลังเจ้าตัวอ้างว่านำไปทิ้งเอาไว้ที่ถนนบายพาส
ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุด้วย
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
ตั้มสารภาพว่าวันเกิดเหตุไปกับรุ่นน้องที่โรงเรียน
มาทราบว่ารุ่นน้องมีปัญหากับเพื่อนก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
พร้อมขอโทษสิ่งที่ทำลงไป
หลังก่อเหตุหลบหนีไปกบดานที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
พื้นที่รอยต่อจังหวัดสุโขทัย
แต่ถูกตำรวจกดดันจนต้องยอมเข้ามอบตัวนะคะ ที่เราลงมือก่อเหตุเนื่องจากอะไรอะครับ ทะเลาะวิวาทกันครับ อืมคือเพื่อนเพื่อนใช้ให้เรามาเคลียร์หรือว่ายังไงคะ ผมมารับน้องอยู่แล้วครับ ผมมารับน้องที่โรงเรียนอยู่แล้วครับ อะไรนะคะ อืม ไปรับน้องที่โรงเรียนใช่ไหม คือเราเราอยากบอก
ครัวผู้บาดเจ็บตอนนี้บ้างครับ รู้สึกผิดครับที่ผมทำไปเพราะว่าผมอารมณ์ชั่ววูบครับ อันนี้ตำรวจก็พามาสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ
ตอนนี้น้องมห้านี่อาการยังคงสาหัสอยู่นะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจเองก็เตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมสอบสวนขยายผลต่อละค่ะ
ว่าจะมีใครเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร
หากพบความเชื่อมโยงจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ